ปอยมีคนที่คุณรู้ใจอยู่

ก็เลยมีคนเมาบ้างบอกว่าโอ๊ยปอยเอาอีกแล้ว

ก็ให้ดิฉันเพื่อเป็นการยืนยัน

แต่ว่าสาเหตุที่เธอ

คือเราก็แค่แบบเหมือนเขาก็

เอาเป็นว่าเขาก็คุยกับเรามานานแล้วแหละเป็นปีแล้วล่ะค่ะใช่
คนก็ไปสืบสอบแบบเอ้ยคนนี้มีอยู่จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย อืมนะก็ต้องสืบเสาะกันไปเรื่อยๆนะคะ ปอยยังไม่ไม่ไม่พร้อมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าปอยว่าต้องใช้เวลาแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนด้วย ค่ะ ก็ถาม

เราก็คุยกันมานานแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่เป็นเพื่อนก็
เป็นเพื่อนที่ดีกับเราอะค่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีความมันไม่ได้มี
อะไรที่มันแบบต้องทะเลาะหรือเป็นทุกข์อะไรกันเลยปอรู้สึกว่ามัน
โรแมนติกซะด้วยซ้ำถ้ายังไม่ใช้คำว่าแฟนคือมันจะอะไรเป็นสิ่งที่มัน
ไม่มีความคาดหวังกันแล้วกันแล้วมันรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่
ใครเอาไปใช้ก็ได้นะพี่แจ๊คเอาไปใช้ก็ได้เออหรือว่ามีแฟนแล้ว
เอาไปใช้คำนี้ก็ต้องไม่ต้องรีบเป็นแฟนกับใครเชื่อปอย
มันก็จะแบบมันดีค่ะจริง
ตัวเลย นะคะไม่ใช่คำว่าแฟนค่ะแล้วคือเป็นการยืนยัน
ดูผ่านโทรศัพท์อย่างนี้ ใช่คนแอบถ่ายดูนะคะดิฉันก็ไปยืนดู
เป็นนุ่มสูงยาวเข่าดีนะคะก็ใส่แว่นเป็นดีไซเนอร์
ก็ให้ดูภาพ สไตล์ไหนเป็นยุโรปหรือเป็นตีหรือเป็นอะไร เป็นตี
ตีนะคะก็มีจริงหล่อแล้วก็รวยแล้วเขาก็แฮปปี้อยู่กันทั้งครอบครัว
แบบว่าปอยถ่ายกับหลานเขาด้วยที่เป็นคนชาวฮ่องกงนะคะ
ก็ยินดีกับน้องปอยด้วยนะคะก็เดี๋ยวพี่แจ๊กกะลีนก็คงจะตามไป
คือเอาว่ายืนยันคุณผู้ชมปอยตรีชดาไม่ได้อุปโลกข่าวขึ้นมา
ไม่ได้จะแบบเออสร้างกระแสว่าตัวเองมีหนุ่มนู่นหนุ่มนั่นมาจีบก็มีจริงแต่แค่ยังไม่อยากเปิดตัวเท่านั้นเองนะคะ